พาไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวที่จังหวัดอ่างทอง

แล้วคนเนี่ยนะครับเขาไปกันแน่นวัด
คือทั้งคนที่เขาศรัทธารวมไปถึงนักท่องเที่ยวต่าง
ไปทำไมไปนี่เลยกราบไหว้ไอ้ไข่
โอ้โหที่นี่ครับ

อย่างที่บอกมีทั้งสาธุชนคนที่เขามีความเชื่อเรื่องแบบนี้
รวมไปถึงนักท่องเที่ยวมากันเยอะครับ
แล้วก็บางส่วนเนี่ยเขามาแก้บนนะเอาอะไรมาบ้างอะ
อย่างที่เห็นครับชุดทหารน้ำแดงไก่ชนหนังกะติ๊ก
มาเพียบแล้วก็จุดประทัดเพื่อแก้บนด้วย
หลังจากที่ไอ้ไข่มาอยู่ที่วัดสนามชัย
เขาบอกว่ามาได้สักประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะ
ให้โชคให้ลาบนั่นคือความเชื่อของเขา
แล้วก็ทำให้วัดแห่งนี้เนี่ยสาธุชนมากันเยอะครับ
พ่อค้าแม่ค้าเขาก็ดีใจคึกคักสิครับ
เพราะว่าการที่คนมาเยอะเนี่ยก็ทำให้เศรษฐกิจบริเวณนี้ฟื้นตัวไง

ตอนนี้กลับมาขายดีเป็นเทน้ำเทท่าอีกครั้ง

เอ้าพอแบบนี้แล้วพ่อค้าแม่ค้าบางรายเนี่ยเขาบอกว่า
ก็บางทีนะไม่ได้ขายดีอย่างเดียว

อันนี้เป็นเรื่องความเชื่ออันนี้ผมไม่ได้มาคอนเฟิร์มอะไรทั้งนั้นนะครับ
สำหรับรูปปั้นไอ้ไข่ที่วัดสนามชัยเนี่ยหลังจากอันเชิญมาไว้ที่วัด
เขาบอกว่ามีการแสดงอภินิหารอะไรแบบนั้น
คือมีชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าเห็นเห็นเหมือนเป็นรูปร่างของไอ้ไข่
อยู่หลังเจดีสีทองด้านหลังที่ติดอยู่กับรูปปั้นไอ้ไข่

แต่อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันเขาเห็นจริงหรือเปล่า
แล้วบางคนบอกว่าในยามค่ำคืน
มีหญิงสาวคนหนึ่งไปถ่ายภาพติดเป็นรูปไอ้ไข่
แล้วก็มีการส่งต่อในสังคมออนไลน์ในโลกโซเชียล

ก็ว่ากันไปนะมันเป็นสิ่งที่เขาล่ำลือกันมาอีกที
ไม่สามารถยืนยันคอนเฟิร์มได้ว่ามีจริงหรือไม่

มันแล้วแต่บุญใครแล้วแต่บุญมัน
ดูแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับ
ถูกต้องแล้วนะคะเห็นด้วยกับคุณชนะทุกประการเลยนะคะ